ผลิตภัณฑ์สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น
อะไรนะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ค่ะ สด ให้เยอะ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า รายค่ะ
แบ่งออกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ราย
เรือนจำมีทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดรายค่ะ
แล้วก็ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย
เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก ราย หายป่วยเพิ่ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
รวมหายป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าสิบ ราย
และวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามสิบสามรายค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ราย
ขณะเดียวกันวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรี

ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าทั่วประเทศไทยวันนี้
อย่างที่บอกไปวันที่เจ็ดมิถุนายน
ก็เป็นวันสัญลักษณ์ของการจัดการฉีดวัคซีน
ให้กับประชาชนนะคะซึ่งที่สถานีกลางบางซื่อนั้น
ก็เป็นการฉีดให้กับบุคลากรทางด้านขนส่งสาธารณะที่มีความเสี่ยงมากหรือสัมผัสกับคนเยอะ ที่ผ่านมาเนี่ยได้ฉีดไปจำนวนมากแล้วนะคะ

ก็จะเน้นการฉีดไปที่ครูทั่วกรุงเทพมหานคร

เพื่อรองรับการเปิดเทอมของนักเรียน

คุณครูมีความปลอดภัย
รับวัคซีนกันแบบทั่วหน้าแล้ว ส่วนที่มีข่าวว่า
ซีโนแวคที่ไทยใช้อยู่เนี่ยกำลังขอครอบคลุมอายุไปจนถึงเด็ก
อายุสามขวบ ใช่ซึ่งไทยก็อยากจะให้ได้รับการ อ๋อสามขวบเลยเหรอ
อนุมัติแบบเร็วที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องที่หลายโรงพยาบาลบอกว่า
จะเลื่อนการฉีดวัคซีนในวันที่แปดมิถุนายนออกไปก่อนนั้นคุณอนุทินบอกว่า
ขอให้ฟังกระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องไปฟังโรงพยาบาล
ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็คือต้องออกมาแก้ข่าวว่าไม่มีการเลื่อน
ยืนยันว่าวัคซีนเข้าไทยในเดือนมิถุนายนจำนวน หก ล้านโดส
มาตามนัดใครนัดได้วันไหนก็มีฉีดวัคซีนกันวันนั้น
แต่เท่าที่เรารู้มาที่เห็นมาก็มีการเลื่อนกันไปหลายจังหวัด
ใช่ถูกต้อง หลายจังหวัดต่างโดยเฉพาะต่างจังหวัดตอนนี้มีการเลื่อนเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ แต่วันนี้คุณอนุทินออกมาพูดว่าให้ฟังจากกระทรวงสาธารณสุข
แต่จริงคือแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีมาตรการต่าง
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดเขาก็ต้องเป็นคนรายงานไป
อย่างที่เลยเองโอเคตอนแรกบอกมาขอเลื่อนไปมีวันที่เจ็ดวันเดียว
ตอนนี้บางทีมีได้วันที่เจ็ดบ้างวันที่แปดบ้างหลังจากวันที่แปดไปเลื่อนนะ
เดี๋ยวไปรอฟังกันอีกทีนึงแต่ละจังหวัดก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันไปค่ะ
ทางด้านผู้สื่อข่าวก็ไปรายงานบรรยากาศที่โรงละครสนามหน้าเมือง
ไปที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ให้กับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่มีอายุสิบแปดปีถึงห้าสิบเก้าปี
ที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคนะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
มหาราชนครศรีธรรมราชก็มีการจัดลำดับขั้นตอนเพื่อจะอำนวยความสะดวก
แล้วก็ป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ตามมาตราอย่างเคร่งครัดนะคะ
นางแดงคนนี้อายุแปดสิบหกปีค่ะก็มารับการฉีดวัคซีนหลังจากลูกเนี่ย
ลงทะเบียนหมอพร้อมให้โดยเจ้าตัวนั้นถึงกับเอามือปิดบังหน้า
ด้วยความกลัวค่ะขณะแพทย์ฉีดวัคซีนที่แขน
สุดท้ายผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอาการปลอดภัยไม่มีอาการใดนะคะ
ก็มีการกล่าวบอกว่าที่ประชุมนั้นมีมติกำหนดเรื่องของราคากลางค่ะ
ที่จะมีการจัดซื้อผ่านองค์การเพศรัชกรรม
ระบุราคามาอยู่แล้วนะคะตอนนี้ที่เข็มละ๑๙๐๐บาท

ซึ่งเป็นราคาที่รวมค่าวัคซีน
แล้วก็ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้ว
นั้นยังคงเป็นไปตามเดิมแผนเดิมนะคะ
คือเดือนตุลาคมนี้จะมา ฉีดก็ฉีดไปก่อนเนอะ

โดยทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชนค่ะ
ผ่านองค์การเพศรัชกรรมสิบล้านโดส
ซึ่งจะทยอยเข้ามาล็อตแรกสี่ล้านโดส
จำนวนสามครั้งในเดือนตุลาคม
แล้วก็จะเข้ามาอีกหนึ่งล้านโดสนะคะ
ในช่วงต้นปีหกห้าก็คือปีหน้า

แล้วก็ที่เหลืออีกห้าล้านโดสสุดท้าย
ทยอยเข้ามาหลังจากนั้นอีก
เพราะยังไงมันก็ต้องฉีดทุกปีถูกต้องไหมล่ะ

แต่ปรากฏว่าวันนี้สิ่งที่คนเขาพูดถึงกันเยอะที่สุด

เป็นสายพันธุ์ที่เริ่มโผล่มาตอนนี้ที่มีคนจับตามอง
คือสายพันธุ์อินเดียที่คนเขาเริ่มกลัวกลัวกันเนี่ย

สายพันธุ์อินเดียเนี่ยเจอสองร้อยสามสิบคนแล้วนะ
คือสายพันธุเดลต้าเนี่ยนะครับ

แล้วก็กรุงเทพเจอถึงสองร้อยหกคน

ทุกอย่างเชื่อมโยงจากคนงานหลักสี่เดินทางกลับบ้าน
สระบุรีอุดรธานีเจอไปสิบเจ็ดนะครับ
ครราชศรีมาสองอุบลราชธานีหนึ่ง

เขาบอกภาคใต้เป็นภาคที่ค่อนข้างจะสถิติดี

สะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยไอ้สายพันธุ์อินเดีย

แต่มันก็ติดแล้วให้เรียกว่าเดลต้าเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอย่างที่เจอเยอะที่สุด

อุดรธานีเนี่ยเขากำลังไปสืบสวนโลกว่า
มันเกิดจากอะไรเพราะเขามีพิธีบายสีสู่ขวัญกัน

คราวนี้เขาก็จะไปกำลังตรวจเช็คกันอยู่ว่า
อุดรเนี่ยไอ้สายพันธุ์อินเดียหรือเดลต้าเนี่ย
ไปได้ยังไงก็กำลังสืบกันอยู่ว่า
เฮ้ยมันมาจากทางการเดินทางกลับ
แคมป์คนงานที่หลักสี่หรือเปล่านะครับ

ที่ตรวจเจอแล้วนะตอนนี้สิบเจ็ดคนสิบเจ็ดคน
เพราะเขาก็มีพิธีบายสีสู่ขวัญกัน
นะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันว่า

เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่น่าจับตามองจริงก็คืออินเดีย
ที่เขาบอกว่ามันฉีดได้เข็มเดียวใช่ไหม
การลงนามสั่งจรสันแอนซอนสันเนี่ยประมาณสักสิบล้านโดส
ตอนนี้สั่งไปก่อนเนี่ยไม่ใช่สิบล้านโดสด้วยยี่สิบห้าล้านโดสฮะ
วันนี้นายกเขาลงนามไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันว่า
จรสันแอนจรสันวันนี้นายกเพิ่งลงนามไปนายกเนี่ยจะนำเข้าทั้งหมดจอร์นสันแอนจอร์นสันเนี่ยยี่สิบห้าล้านโดสนะฮะ
อยากรู้ที่สหรัฐอเมริกาจะมีการบริจาควัคซีนให้กับประเทศต่างอยากรู้ว่าจะเข้ามาในเมืองไทยกี่โดส
แล้วดีไม่ดีเขาบอกว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่สองเข็มต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยเมื่อไวรัสมันกลายพันธุ์มาก
มันจะต้องไปเข้าไปเข็มที่สามเข็มที่สี่ด้วยซ้ำไป
เขาตั้งเป้าเอาไว้ว่ากันยายนนี้เขาจะพยายามฉีดให้แบบจำนวนมากก็ต้องรอดูกันไปว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเนอะสำหรับประเทศไทย
นายกเขาก็มั่นใจว่าเขาจะมีวัคซีนเนี่ยที่เข้ามามากกว่า สามจุดห้า ถึง สี่ ล้านโดสใช่ไหมฮะ
ก็ถ้าสมมุติเลสเซก็ประมาณล้านกว่าคนถึงสองล้านคนที่จะแบบว่าได้ฉีดจะทยอยเข้ามาเนี่ย
โอเคคุณหนุ่มคะเชิญต่อข่าวคุณค่ะอดีตสาวคนสนิทเผชิญหน้าอาจารย์
ครับผมก็อดีตสาวสนิทนะฮะเผชิญหน้าอาจารย์วัยแปดสิบสี่นะครับ
หลังมอบตัวคดีโกงเงินกว่ายี่สิบเอ็ดล้านนะฮะ
คือจากกรณีที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์คณิตตันทวิรัตน์นะฮะ
แกก็อายุแปดสิบสี่ปีคุณผู้ชมครับเป็นอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาบรรณารักษศาสตร์
คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ก็ได้เข้าไปแจ้งความนะกับทางพันตำรวจโทศักดิ์พัฒน์เหรียญทอง
ท่านก็เป็นรองกับการสอบสวนอยู่ที่สนผลโยธินครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีในข้อหาช่อกงโดยกลอุบายนะครับ
กับนางสาววีนามณีใสอายุห้าสิบห้าปี
เนี่ยนะครับซึ่งนางสาววีนาเนี่ยประกอบธุรกิจเครื่องเพชรครับ
หลังจากที่นางสาววีนานั้นเข้ามาตีสนิท
แล้วก็ถอนเงินออกไปนะฮะกว่ายี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาทนะฮะ
เหลือติดบัญชีอยู่แค่เจ็ดหมื่นบาท
โอ้โห ล่าสุดนะครับนายอนันตชัยชัยเดชนะ

พาผู้เสียหายเดินทางเข้าไปพบกับตำรวจอีกครั้งหนึ่ง

นางคณิตเนี่ยได้ถามนางสาววีนาว่า
ทำไมทำกันแบบนี้เงินทั้งหมดหายไปไหน
เอาเงินคืนมาให้ฉันได้ไหมฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ก่อนที่นายความเนี่ยจะนำตัวนางคณิตออกมาจากห้องสอบสวนนะครับ
นางสาววีนาเปิดเผยว่ารู้สึกเป็นห่วงคุณอาคณิตนะครับ
และสิ่งที่คุณอาพูดมาทำให้รู้สึกเศร้ามาก
เงินที่ได้รับมาเป็นความกระตันอยู่จึงได้จึงได้มาด้วยความเสน่หา

ทันทีที่ทราบข่าวรู้สึกเหมือนถูกระเบิดลง

จึงอยากฝากถึงคนที่ดูแลอาว่าดูแลให้ดีที่สุด
เรื่องของคดีขอให้เป็นไปตามกฎหมายหากผิดจริงพร้อมน้อมรับ

ก็บอกนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยมาแจ้งความเพิ่มเติมในข้อหารับของโจรบริษัท
อเจมส์ครีเอชั่นจำกัด
และกรรมการผู้จัดการบริษัทห้าคนครับ

เส้นทางการเงินก็พบว่าเงินถูกเบิกถอนมาจากบัญชีผู้เสียหายทั้งหมดสี่ครั้ง
เพื่อเข้าบัญชีส่วนตัวของนางสาววีนาสาบัญชี

จากนั้นถูกกระจายไปตามบัญชีที่อื่นอีกนะฮะ

โดยเจ้าหน้าที่สามารถอายัดไว้ได้หนึ่งบัญชียืนยันนะครับ

ลองฟังเสียงอาจารย์คณิตดูฮะ
งค์กี่สตางค์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆยายยายใจเย็น นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน แจ้งเรื่องว่า ยายเนี่ย เอ่อ เข้า
นะ เงินหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยแล้วมีทีท่าว่ามันจะไม่บริสุทธิ์ เนี่ยฮะ

ต้องจำได้นิดนึงว่ายี่สิบเอ็ดล้านเนี่ย

ก็ไม่รู้แต่ว่าทางฝั่งคุณวีนาเขาบอกว่า

ก็คืนเข้าไปสิอันนี้เขาจะเอาคืนอะ

แต่เขาบอกว่าต้องเอาคืนอะมันไม่ใช่คือ
ไม่ได้ให้โดยชอบแบบอยากจะให้อย่างนั้น

ฉันไม่เหลือแล้วฉันไม่มีอะไร ฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันเหลือตังค์อยู่ทั้งหมดทั้ง
ชีวิตหรือเจ็ดหมื่นบาท สุดท้ายต้องเข้าเข้าโรงพยาบาลตอนนี้
โรงพยาบาลทำยังไงเนี่ยชีวิต นางก็เก็บเงินไว้รักษาตัวนางเองอะ แล้วมาเผชิญหน้าอย่างนี้ โอ้ย ดูสิ ใจ อืม
เท็จจริงมันก็ต้องปรากฏในมุมของศาลเป็นคนตัดสิน ถูกไหมครับ

แต่แน่นอนว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีคนแชร์
เขาบอกว่านี่แหละคือข้าราชการยุคใหม่
คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นยุคใหม่ต้องเป็นอย่างนี้ มันถึงยุคเขาแล้วต้องเป็นยุคอย่างนี้
นะมันไม่ได้ยุคคนแบบว่าอายุเยอะหรืออะไรแล้วเขาก็บอกเมื่อไหร่การเมืองจะมีอย่างนี้บ้าง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสี่หนุ่มหล่อดาวดาวดาวส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาบอกความหล่อทะลุแมสเลยล่ะ
เราขอไปเริ่มคนแรกคนแรกเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีพี่ตุ้ยนะฮะคุณตุ้ย ตุ้ยนรงชัยคุณปลื้ม
ซึ่งก็เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีเนี่ยเป็นน้องชายรัฐมนตรีนะฮะ
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะรัฐมนตรีติ๊กเป็นน้องชายของสนธยาคุณปลื้ม
น่ะก็คือของบ้านคุณปลื้มเนี่ยแหละนะครับแล้วก็จริงแล้วคุณตุ้ยหรือนายนรงชัยคุณปลื้มเนี่ย
เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีเนี่ยจบปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
หลังจากนั้นก็ไปต่อด้านการโรงแรมและภาษาที่ซานฟรานซิสโก
มหาวิทยาลัยคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
เชื่อไหมว่าเขาทำงานตำแหน่งนี้มา
สิบสามปีแล้ว พี่ตุ้ยทำมานานแล้ว ใช่เขาทำตั้งแต่เขา
เป็นคนที่เริ่มทำตั้งแต่แบบว่าฟื้นฟูเมื่อก่อนหาดบางแสงจะ
ปรกเราเลยเห็นหาดบางแสนสะอาดมาก
มีการจัดระเบียบทางเดินทางเดินอะไรทุกอย่างหมดเลย
แบบว่าบางแสนกลายเป็นแบบว่าแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่าใกล้กรุงเทพที่สุด

มีคนแชร์ว่าเออนายกตุ้ยหล่อและโสด
โสดอีพี่ตุ้ยโสดโสดมานานแล้วด้วย

เพราะฉะนั้นใครจีบได้จีบเลยนะฮะพี่ตุ้ยเนี่ย
ขอบอกเลยนะครับ
เอ้า เราไปกันต่อนะฮะ
ประธานเบ่งหรือเบ้งอันนี้ไม่รู้จักแล้วนะครับ
เขาอยู่ป่าตองจังหวัดชนบุรี

คนนี้เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตองจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ

ปริญญาตรีด้านเทคนิคการจัดการบริหาร

นี่อันนี้คือคนจากภูเก็ตที่เขาบอกเฮ้ยหล่อนักนี่ตัวจริงเป็นอย่างนี้
นี่ รอ คนนี้เป็นแบบขาวตี
เป็นนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองนี่ดูนี่ คนนี้ใช่ไหม
อีกคนนึงเป็นสจฮะ สจบูม อืม
คนนี้ก็เพิ่งได้เป็นสจมาสจบูมหรือนายพลวันชาญประดิษฐ์
สมาชิกสภาจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
จริงแล้วจบการศึกษาจากวิชารัฐศาสตร์นะครับ
วิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
คนรุ่นใหม่ที่เขาตัดสินใจว่าคนไหน

ปูมปุ๊บต่อจอบูมปุ๊บน้ำต้องขึ้นภาพนะ
ปรากฏสจบูมเนี่ยเขาเป็นคนรุ่นใหม่ นี่เหรอ

เขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมาพัฒนาท้องถิ่นของเขา
เป็นเด็กมรังสิตน้องคนนี้เป็นเด็กมรังสิต
คือจบเนี่ยวิชารัฐศาสตร์จากมรังสิตนี่แหละ

ขี่ม้าเห็นไหมล่ะ เออขี่ม้าเห็นไหมล่ะ ไลฟ์สไตล์
ตายแล้วสาวกรี๊ดกันให้แซ่บเลยล่ะ
สจบูมนะครับ
คนสุดท้ายเป็นรองนายกตู้
หรือเป็นรองนายกเทศมนตรีนครสวรรค์บ้านนิรุธเลยนะครับ
รองนายกตู้เนี่ยนายจตุรวิทย์นะครับ

เล่นโยคะเธออืมตัว

ตอนแรกผมตกใจคิดว่าแกเข้าทรงอยู่ไม่ใช่นะ

ญาตรีที่มหาวิทยาลัยเซ็นต์จรนะครับประเทศสหรัฐอเมริกา
เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเปิดขายเบเกอรี่
ขายขนมปังอยู่เบอร์เกอรี่อยู่ในเมืองคนนี้

เคยทำงานสมาคมการจัดการกับโรงแรมด้วย
แต่ชอบทำขนมเธอมีเสน่ห์ คนนี้แม่หลอกจนเนี่ยโดนใจคุณปรินา รัสรินนายกตู้นะฮะ เนี่ยคนนี้คุณปรินาเข้าไปแซวนะ อ๋อเหรอ
คนคนที่ทำอะไรนะขนมเนี่ยคนที่ทำขนมเนี่ยเขาเป็นคนละเอียดอ่อนนะ นี่เขาเป็นเชฟอะ นี่รอค่ะสเปคดิฉันเลยเอ้าเอ๋ ลูกเอ๋โตแล้วนะเอ๋เอ้ย ไอ้คุณเอ๋ต้องถาม
คุณดูแล้วเขา เขา โอ้แม่ เออหยอกเอิญมีคำหยอกเอิญ นี่หลอกค่ะเอ๋บอกหลอกค่ะ ไม่ต้องสู้แล้วล่ะ คุณคุณพี่ชอบคนไหนถามมันกัน คุณแม่ชอบคนไหน สี่คนคุณแม่ให้ใคร เออ สี่คนนี้อะ ชอบใครเหรอ สี่คน พี่ตุ้ยเหรอ
ฉันชอบพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยรู้เจอกันมา
ตั้งแต่เด็กๆไงก็สนิทกัน คุณแม่ต้องแม่ต้องประเมินจากว่าไปคณะกรรมการอะ ฉันชอบคนที่สองอีพี่ตุ้ยไม่เอาอะเจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว คนที่สองคนนี้เหรอ แต่ผมว่าคนสุดท้าย
เมื่อกี้เนี้ย เออทำเบเกอรี่อะ ใช่ไหม คนไหนอะ ทำเบเกอรี่เหรอ ทำเบเกอรี่คือคนใน เออคนไหนอะ อืม
หนุ่มหนุ่มจะมาเลือกผู้ชายด้วยทำไม
สายตาผู้ชายไง เหรอ หนุ่มไม่ต้องรวบแบบเลือกผู้ชาย เออแต่คนที่สองโอเค เขาก็หลอกกันหมดนั่นแหละ

เหรอคนที่อยู่ตรงกลางคู่กับพี่ตุ้ยใช่ไหม นี่คนนี้ ก่อนพี่ตุ้ยอะ ก็คุณสนิทกับบ้านคุณปลื้มคุณก็ต้อง
ปลื้มเขาสิคุณคุณก็ต้องเอาเลือด

ไปเนอะเด็กเนอะ แต่เราคงแก่แล้วล่ะ พี่นี่ พูดเหมือนเราจะได้เลยนะเนี่ย เขาบอกสอสอถ้าสมมติมีการเลือกตั้งใหม่อะจะมีแต่
รุ่นนี้หมดแล้วนะเม ใช่เขาบอกถ้ามุดสอสอเลือกตั้งใหม่จะมีแต่รุ่นเนี้ย เด็กๆหมดเลย หนูเห็นในสภาก็ไม่มีแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยดูสิเขาบอกครั้งหน้าครั้งใหม่เนี่ย
หรอกแบบเอาคนที่เขาเหมาะคนที่เป็นสอสอ การศึกษาชั้นต่ำหรือนี่
ฉันชอบอยู่ในทีวีอีหนุ่มเธออย่าแว้งแหมทำปัญหาสังคม
ทุกวันจะทำไม่ต้องไปพรสังคมบ้างก็ได้นะ ไม่ได้ อ่านข่าว เราถามแค่นี้ก็ไม่ได้ผม อยากรู้ ไม่ผมก็ไม่รู้

ไปทำหน้าที่แทนแทนท่านสุชาติตันเจริญไง

ถามจริงเคยคิดอยากอยากลงกัน

เอ้าก็เพื่อนเนอะก็ต้อง

ก็เพื่อนก็ดูเพื่อนอย่างเดียวพอแล้วไหม

หนุ่มเวลามันเหลือเหลืออีผีไปดู
เธอต้องไปอ่านข่าวไก่หัวเราะได้นู่น

เธอต้องเล่าให้ฉันฟังเรื่องเด็กบ้างนะ

พ่อไก่แจ้พันธุ์ผสมเมืองคอน
ขันมาเป็นเสียงคนหัวเราะชวนฮาพอขำกลิ้งพาขำกลิ้ง
ว่างั้น ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่านายสุชาติ
จักขุมณีอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ
พนักงานขับรถของธนาคารแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอหลังนักตะกร้อคนหนึ่งนะครับ

มันส่งเสียงขันแบบเสียงของคนหัวเราะหลายครั้ง
สร้างความตกใจฮือหายกับทางบรรดานักตะก้อนะ
เนี่ยฮะอ่าลองฟังเสียงหน่อยเออ
มีโชคด้วยลูกคอ แล้วเองพี่น้อง แล้วเอง โอ้

คนคนหล่อไปถึงไก่ไก่หัวเราะแล้วนะ
หลายตัว มันขันมันขันปลายเสียงเป็นหัวเราะ มันก็มีหลายแบบ ไม่ฟังดี ตรงปลายเสียงมันมันดูเสียงหัวเราะเนาะ ไก่ทั่วไป วันดีคืนดีก็ให้อ่านควายยิ้มบ้าง
ออกลูกบ้างแหละแม่วัวตายควายเกิดกูต้องอ่านหมดนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปคือจะเล่าเรื่องเต่าให้พี่เล่าเรื่องเต่า
เห็นไหมล่ะวัวตายควายเกิดต้นตะเคียนเกิดอะไรก็ไม่รู้อีผี
นี่มาที่นี่ที่เสม็ดชนบุรี คนก็ไปขโมยเต่า
เห็นไหมล่ะต้องเล่าเรื่องขโมยเต่า

เต่าอะไรก็ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่มันหรือก็ไม่เคยขายเต่าขาย
เข้าใจไหม

ที่วัดเสม็ดชนบุรีเนี่ยก็มีโจรมาลักขโมยเต่า
ซึ่งเต่าเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ในสระนะครับ

เจ้าอาวาสวัดเสม็ดสำรวจเต่า

สังกพลักษณ์อ๋อสังอะไรนะ
สังขพันธ์หรืออะไรก็ไม่รู้สังครักษ์อืมไม่รู้แล้วช่าง

เขาก็นับไปนับมาว่าเต่าเนี่ย

ก็เหลือประมาณสิบกว่าตัว มันไปไหนหมด

เดี๋ยวค่อยถามว่าเต่า ไม่ผมลำพึงลำพันของผมเอง
ไปลำพึงข้างนอกหรือเล่นโทรศัพท์ไปนะ
เต่าขนาดใหญ่เนี่ยมีอายุประมาณร้อยปีมีเต่าร้อย
ที่อยู่เจ็ดแปดตัวเนี่ยหายอย่างไร้ร่องรอยครับพระครูสังครักษ์จะเปิดเผยว่าเต่าที่เลี้ยงเอาไว้ในวัดเสม็ดเนี่ยปกติจะมีญาติโยม
มาปล่อยไว้บางตัวยังมีอายุร้อยปีเจ็ดแปดตัวเลยนะที่หายไปเนี่ย
อายุร้อยปีทุกวันก็จะเอากล้วยมาให้เต่ากิน ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
คนร้ายเว้ยนำรถมาลักขโมยไปโดยเฉพาะตัวใหญ่ใหญ่เนี่ย
หายไปหมดเลย ในที่สุดเราก็ไป ซื้อไปปล่อยอีกทีไง อุ้ยตาย แล้ว อืมเออ
บ้าแต่กว่าจะอายุเป็นร้อยปีอย่าง นั้นนะพี่ ไม่ใช่แต่พวกนี้เขาจะไปไว้ตามวัดอีกกันแหละ
แล้วพวกเราน่าสงสารก็จะไปซื้อแล้วก็ปล่อยในที่สุดคือเขาก็มาขโมยตามวัดนี่แหละ
คิดว่าบาปหรือบุญล่ะแล้วไปปล่อยลงน้ำเต่าตายด้วย
ถ้าไปปล่อยลงแม่น้ำเต่าก็ตาย ปรากฏพระบอกโอ้โหตายแล้วเต่าตัวใหญ่ๆหายไปหมดเลย
เหลือแต่ตัวเล็กไม่ถึงสิบตัวจากเดิมเนี่ยมีเต่าอยู่ประมาณร้อยกว่าตัว
นะฮะ พระก็เลยฝากประชาสัมพันธ์นะออกรายการข่าวซะหน่อย
หากใครเอาไปอยากให้เอามาคืนวัดเสียดายเพราะเราไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด
ไม่รู้ว่าใครเอาไปส่วนใครพบว่ามีคนเนี่ยนำเต่าตัวใหญ่ใหญ่ไปขาย
แล้วก็ซื้อเอาไว้เนี่ยก็อยากให้เอามาคืนเพราะพระก็คิดถึงเต่า
เพราะท่านเลี้ยงของท่านมา ท่านก็เลี้ยงของท่านมา
แล้วเต่าบางตัวก็เป็นร้อยตัวพระก็คิดถึงเต่าเอามาคืนเถอะโยม
เออ นี่วันก่อนผมเห็นเขาลงข่าวเรื่องที่วัดสมานอะ นะ
ที่มันมีนกอะนกสันคนัวพวกนี้แล้วมันไม่สบาย
แล้วไม่มีใครไปรักษานกอะไรนั่นสันโคนัวคืออะไรนกแก้วเหรอ?
นกแก้ว sun conure นก sun conure เออไม่สบายคุณไปบอกเจ้าอาวาส จริงเหรอ
สมานที่ฉะเชิงเซา เดี๋ยวฉันโทรหาเจ้าอาวาสให้นะเบรกก่อนนะ
เอาไปไปรักษาซะแบบคนก็ไปเห็นแล้วก็พูดกัน
เดี๋ยวฉันโทรให้เดี๋ยวนี้เลยไหมเธอ เดี๋ยวฉันโทรให้เดี๋ยวนี้เลย เออนะเอาวัดสมานเนาะเดี๋ยวฉันโทรเอาเอา เดี๋ยวค่อย เออเดี๋ยวก่อนก็ได้

เป็นรูปเกมฮิตเลยเขาขายได้ราคาสูงลิฟต์เลยนะคะสามล้านอะคือเปิดเผยเรื่องราวขึ้นภายหลังจากวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ก็เลยนำมาขายเล่นๆแต่ใครจะไปคาดคิดว่ามันจะกลายเป็น rare item เฉยเลยค่ะคือหลายคนอยากได้แล้วก็มีการเอามาประมูลขายในเว็บ eBay
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้น ถูกค่ะผู้คนพากันเข้ามาร่วมประมูลกันใหญ่โตเลยทีเดียว ชิ้นเดียวเหรอ
สามารถขายไปได้ในราคาสูงถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐหรือ สามล้านหนึ่งแสนบาทพี่ชิ้นเนี้ย อืมประมูลกันไปได้ แล้วมันไม่เน่าเหรอ ชิ้นเดียวหนุ่ม
มันมันเหมือนฟันใช่ไหมมันเหมือนฟันใช่ไหม มันเกมของที่พวกเด็กเด็กเขาเล่นกันอะ
Among Us ใช่ มันก็จะเป็นแบบ มันมี ใช่ไหม ไล่ฆ่ากันเหรอพี่พี่บอก

ไอ้นั่นก็เหมือนกันไอ้นั่นก็ฟันกันเละเทะหมดเลย

น่าจะประมูลบ้างนะลูกพ่อเงินเยอะเนี่ย

รถวันหลังมายูมาสอนนางประมูลอะไรอย่างนี้หน่อย

ตัวมันวุ่นวายอะ ไปเรื่องที่วันนี้พี่ได้สัมภาษณ์
คือวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
น่าสงสารมากคือวันนี้ผมมีโอกาส

ก็คือคุณพ่อเนี่ยนะฮะขับรถ
เหมือนกับเป็นรถรถเทรเลอร์เนี่ยนะครับ
ไปต่างจังหวัดนะฮะไปที่ระนอง
ปรากฏว่าเอ่อมีลูกเนี่ยนะฮะ

เป็นลูกสาวเนี่ยคนโตนั่งข้างหน้านะครับ
แล้วก็มีน้องสาวนะครับ

ลูกคนโตเนี่ยชื่อว่าชะเอมคนเล็กชื่อว่าอัญชันนะฮะปรากฏขับไปถึงประมาณเขาย้อยเนี่ยคุณพ่อเนี่ยแกหลับใน นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยรถเนี่ยมันก็ไหลลงไปข้างทางแล้วก็ไปชนอัดกับทางเสาไฟฟ้า สุดท้ายแล้วพี่สาวนะครับคืออยู่ด้านหน้าคือคืออายุสิบเอ็ดขวบเนี่ยเอ่อ อืม

ขาดเนี่ยเอาต้องกล้องจับมานิดนึง

เนี่ยนะฮะขาดตรงเนี้ยขาดเลยนะ ขาดออกไปเลยนะฮะ ส่วนเท้าข้างซ้ายข้างซ้ายเนี่ยนะฮะเท้าตรงเนี้ย อืม
ครึ่งเท้าเนี่ยขาดออกไปเลย นะฮะเด็กสิบเอ็ดแล้วตอนนั้นเนี่ย พอชนไปปุ๊บเนี่ย
คุณพ่อบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าตัวเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะชะเอมเนี่ยถามคำแรกกันเลยว่า น้องอยู่ไหน ว่า
น้องเขาอยู่ไหน เออคือถามหาน้องซึ่งน้องอยู่ข้างหลังแล้วเธอเองก็ตะโกนบอกพ่อว่าพ่อป้าบอกป้าป๊า หนูขาขาด
พ่อก็ตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบเป็นก็เลยพยายามช่วยกันพ่อเองก็เลือดออกนะ

คดีกรณีนี้อาจจะไม่ใช่เร่งด่วนเพราะว่า

แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่กรณีเร่งด่วนยังไง
เมื่อขาขาดไปแล้วเส้นลงเส้นเลือดใหญ่ต่างนานา

สุดท้ายเด็กเสียชีวิตเด็กตายอะ
จากแค่ขาถ้าสมมุติรักษาก็ไม่ตาย เออ

เพราะว่ามันเป็นกรณีที่คุณพ่อเล่าให้ฟังในรายการจริง
พ่อบอกเลยบอกว่าลูกคนเล็กเนี่ยนะฮะก็คือตัวอัญชันเนี่ยสามขวบ
แต่หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็คุณพ่อก็ไม่สบายใจก็เอาตัวส่งกลับไปที่สมุทรประการ
บิดสะโพกเบี้ยวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ก็คือแบบเหมือนแบบทุกอย่างมันดูผิดไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ถูกต้องไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้มันก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า
ทำไมอะในมุมของเด็กที่อายุสิบเอ็ดน่ะแล้วแล้วคือเขาคือเข้าใจแหละว่า
เพื่อว่าเตรียมร่างกายให้พร้อมในการที่จะต้องรักษาหรือเข้าห้องผ่าตัดอะไรอย่างนี้
แต่ผมรู้สึกว่ามันต้องรอไปถึงอีกวันหนึ่งเลยเหรอ
แล้วสิ่งที่เขาโรงพยาบาลแจ้งคุณพ่อคือ รอตรวจโควิด
เพราะเหตุผลคือโรงพยาบาลแห่งนั้นบอกว่ามีห้องผ่าตัดห้องเดียว
แล้วก็ตรงจุดนั้นมันเป็นพื้นที่สีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบเซฟห้องผ่าตัดเอาไว้
เผื่อว่ามีประเด็นอะไรฉุกเฉินแล้วก็เอ่อบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ถ้าเกิดว่าน้องคนนี้เป็นโควิดปุ๊บเนี่ยต้องกักตัว ก็เลยก็เลยต้องรอผลตรวจโควิด อืม
ซึ่งแบบผมฟังแล้วขอโทษนะฮะผมผมอาจจะมีลูกนะถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดผมขอขออภัยนะฮะ
แต่สำหรับผมผมว่ามันเลอะเทอะ ผมก็ไม่รู้วิธีการรักษาเป็นยังไงนะ
แต่แบบแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่แฟร์สักเท่าไหร่อะ
แต่อย่างน้อยเนี่ย คุณควรจะต้องแบบมีการออกมาแจ้งคุณพ่อ
ญาติตลอดเวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้นน้ำเกลือหรือวิธีการขั้นตอนรักษาต่างๆนานา
คุณพ่อบอกไม่มีเลย ไม่ได้มาแจ้งไม่ได้มาบอกไม่ได้อะไรเลย
บอกแค่อย่างเดียวว่าให้รอตรวจโควิดเพราะที่นั่นคือเดี๋ยวต้องมีการกักตัว
ถ้าเกิดน้องคนนี้เป็นโควิด แต่ว่าถ้าเกิดผมถามหน่อย อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคนเขาบอกว่าคนที่ถูกยิงมาเนี่ยอันนี้คือถึงจะฉุกเฉิน
อาจจะต้องใส่ พี พี อี หรือต้องอะไรต้องเข้าไปผ่าตัด แต่น้องเนี่ย อันนี้ก็ใส่
สิบเอ็ดขวบขาขาด ไม่ฉุกเฉินเหรอผมมีหลักฐานหมดนะที่เขาสัมภาษณ์อะ อืม
อันนี้ผมพูดได้มันคือข้อเท็จจริงเลย ผมว่าต้องกลับไปปรึกษากันน่ะ อืม
คุณส่งตัวแทนคนนี้มาพูดถูกหรือเปล่าอืมถูกแล้วใช่ไหมถ้าพูดถูกแล้ว
ผมว่าเรื่องนี้มันวิบัติ ผมบอกเลยทำให้เด็กคนนึงอายุสิบเอ็ดขวบ
เป็นแบบนี้เพราะคุณบอกว่ามันไม่มันไม่สาหัส อืมแต่เดี๋ยวนี้ทุกโรงพยาบาลถ้าเอาจริงคือ
เขาบอกว่าต้องตรวจโควิดก่อนหมดเลย มดดำแต่กรณีแบบเนี้ยคือฉุกเฉิน อืม
เหมือนคนท้องจะคลอดลูกอะหมอยังต้องใส่ พี พี อี ในการทำคลอดเลย ถูกป่ะ
มันก็ต้องช่วยเหลืออยู่ดีอะ เออคือผมไม่รู้ผมพูดผิดถูกยังไง
ผมขออภัยนะหรือผมแต่ผมไม่ได้ชี้นำสังคมนะ อืม
ผมแค่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องที่มัน มันไม่ถูกต้องอะ
แล้วถ้าเกิดเป็นลูกคุณแล้วเป็นแบบนี้เป็นลูกคุณเอง
คุณจะทำยังไงวะจะต้องรอให้ตรวจโควิดก่อนใช่ไหม
ตั้งแต่ตีหนึ่งผมถามว่าข้ามวันใช่ไหมบอกว่าไม่ได้ข้ามวันไม่ได้ข้ามวัน
ผมเอาไม่ได้ข้ามวันไงอ๋อก็มันเหตุตอนตีหนึ่งไง
เราไปถึงบ่ายมันจะข้ามวันได้ไง มันก็คือนับสิบสองชั่วโมง
โอเคก็ตั้งแต่ตีหนึ่งมาเด็กก็รอไปอะขาขาด อืม
เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง ฟังเสียงพ่อหน่อย ก็ไปปกติครับ
ไปปกติก็ล่าสุดผมก็เพิ่งกลับมาครับ
ก็เพิ่งจะกลับมา เราก็ไปด้วยใช่ไหมครับ
ไปไปด้วยครับเที่ยวที่แล้วไปกันก็คุยกันอะไรกันกลับมาครับ
จังหวะที่เกิดอุบัติเหตุนี้น้องหลับน้องหลับครับน้องหลับได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
แต่ว่าน้องรู้สึกตัวก่อนรู้สึกตัวตอนที่รถตกถนนเพราะว่าข้างซ้ายมันลงก่อน
มันสะเทือนครับลูกสาวผมก็เลยว่าตื่นพอมันตึ้งเขาก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็เรียกผม
ผมก็เลยตะโกนใช่ครับเขาเรียกว่าป้าตะโกนหาผมอะ
ผมก็ตกใจครับตกใจแล้วก็เลยพยายามจะควบคุมรถต่อแต่ว่าไม่อยู่ครับ
แล้วหลังจากเกิดเหตุ ก็มีคนช่วยนำส่งโรงพยาบาล อ่ามีคุณซายครับ
เข้ามาช่วยในในที่เกิดเหตุเวลาต่อมาตอนที่ว่าผมเคลื่อนย้ายลูกออกมาครับ
ก็มีคุณซายเข้ามาช่วยกับกับแฟนเขาครับเข้ามาช่วย คุณพ่อเขา
เนี่ยครับพ่อก็พ่อก็เสียใจมากแล้วพ่อก็รู้สึกว่าแบบพ่อเองก็เป็นคนที่ขับรถแล้ว
พอดีพ่อหลับหลับไง แล้วก็แบบเออก็ไม่อยากให้คุณพ่อไปไปโทษตัวเอง หลับใน
ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะแต่ทีนี้ในมุมกลับกันเนี่ย
ก็ต้องย้อนกลับไปถามเรื่องของทางโรงพยาบาลคุณคุณควรจะต้องชี้แจงให้มันชัดเจน
เพราะว่าโหเรื่องแบบนี้เนี่ย พอตัวแทนมาพูดแล้วมันพูดแบบนี้สังคมมัน สังคม
งงไง ว่าเฮ้ยเด็กขาขาดโคนขาเท้าขาดแต่บอกไม่ฉุกเฉิน
เท่ากับคนที่ถูกยิงช่องท้องอืมแล้วถ้าคนที่ถูกยิงช่องท้อง
ต้องรอตรวจโควิดไหมไม่ต้องรอเพราะฉุกเฉินแล้วถ้าเกิดเขาเป็นโควิดนะ
ก็ต้องกักตัวเหมือนกัน แต่อันนี้เด็กคุณไม่คิดจะเสี่ยงช่วยเขาเลย
สิบเอ็ดขวบอะ แต่ก็ก็เป็นไปได้ที่หมออาจจะ อืมจริงจริงก็ใส่ชุดได้
อันนี้ผมพูดอีกมุมนึงนะเป็นไปได้ที่หมออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย
มันก็ต้องให้เลือดก่อนในขั้นตอนของการรักษาเพราะเด็กอาจจะช็อกได้
ถ้าเกิดว่าผ่าตัดไป ถูกป่ะแต่ว่าคือก็คือรอไปอะไรอย่างเงี้ย
ร่างกายมันแบบว่าสมบูรณ์หรือแบบว่าพร้อมที่จะผ่าตัดก่อนหรือเปล่า
แต่ที่แน่การสื่อสารสำคัญ คือถ้าสื่อสารออกมาแบบนี้เนี่ย
แล้วเราได้ยินมาแบบเนี้ย มันมันมันไม่ใช่อะ
คือมันต้องออกมาแบบชี้แจงแบบละเอียดอะเนาะ มันต้องชี้แจงละเอียด
ถ้าคุณพูดบอกว่าโอเคเราให้เลือดไปเนี่ยแล้วในระหว่างการรอเนี่ย
มันมันจำเป็นที่แบบว่าจะต้องรอให้ร่างกายของน้องแข็งแรงก่อนเงี้ย
เราฟังเราเข้าใจได้นะ ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดบอกว่ามันออสไม่ได้ อืม
ต้องรอผลโควิดไม่งั้นเดี๋ยวห้องผ่าตัดจะแบบต้องมีอยู่ห้องเดียว
เดี๋ยวถ้าเกิดน้องคนนี้เป็นโควิดแล้วจะจะต้องปิดห้องผ่าตัดอย่างเงี้ย
ผมว่ามัน มันก็ต้องยอมเปล่าวะ ตอนนี้เพชรบุรีเขาเป็นพื้นที่ที่แบบมีการระบาดเยอะ
ดังนั้นเขาก็อาจจะแบบไอ้นี่อะเนอะในมุมของโรง ผมไม่รู้ทำไง
แต่ผมได้คุยกับทางอาจารย์เจเด็ดที่สปสชท่านก็กรุณาโฟนอินเข้ามานะ
ท่านบอกว่ามันสามารถทำควบคู่กันไปได้ อืม
ระหว่างรอระหว่างรอผลตรวจโควิดกับการรักษาเด็ก
อืมแกก็พูดคำนี้ออกมานะ คือผมก็ไม่รู้ยังไง
อันนี้ผมว่าผมว่ามุมนึงเนี่ยสังคมรอคำตอบเหมือนกันนะ
ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันผมว่าต้องต้องต้องรอทางโรงพยาบาล
อาจจะต้องส่งใครก็ตามแต่ที่คิดว่าชี้แจงแล้วชัดเจน
ให้คนเข้าใจมากกว่านี้แต่พอมาชี้ท่านที่มาชี้แจงกับผมเนี่ย
ผมว่ามันทำให้สังคมฟังแล้วมันเกิดความไม่สบายใจขึ้นในสังคมว่า
เฮ้ยคนขาขาดเด็กอายุสิบเอ็ดขวบขาขาดเนี่ยกับเท้าขาดเนี่ย
บอก ยังไม่ฉุกเฉินเท่ากับคนที่ถูกยิงเข้าหน้าท้อง
เออถ้าอันนั้นคือรักษาได้เลยเขาบอกฉุกเฉิน ผมก็งงไง
เดี๋ยวรอทางโรงพยาบาลเขาออกมาพูดแบบชี้แจงอีกทีแล้วกันว่ายังไง

อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้า เพชรจ้าสรุปวันนี้ก็ออกมาพูดแล้วใช่ไหม
นั้นไงคือไปมีข่าวออกมาว่าเอ๊ะคุณเพชรจ้าคุณนิวเคลียร์เลิกกันหรือเปล่า
ยังอยู่เดียวคุณนิวเคลียร์นะคะเดี๋ยวมาดูกันช่วงหน้าค่ะ
จริงแล้วคนเขาก็ติดตามว่าสรุปเลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิก
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าทำไมเขาถึงพักแล้วค่ะใช่ไหมตั้งแต่ที่นางหายจากโควิดถูกต้องไหม
แต่มันช่วงหลังมามันรูปมันหายไปไม่มีรูปคู่อะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
ก็คือคนก็เลยแบบแห่ไปถามว่าสรุปแล้วเนี่ยเลิกกันหรือเปล่าจนข่าวเนี่ยมันรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น
ล่าสุดเพชรจ้าเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอทำกิจกรรมภายในบ้านพร้อมระบุแคปชั่นว่า
ไทก้าขำมากเมื่อพวกเรากำลังเมาส์อาม่าอาม่าคือแม่เขาเนี่ยนะฮะ ค่ะ

วันนี้ผีเสื้อได้โบยบินแล้วหลังจากที่แม่นิวเพาะพันธุ์มาห้าวันไทก้าตื่นเต้นมาก
ปรากฏว่างานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าข่าวลืออะไรไร้สาระมาก
คนก็ช่างเอาไปลือกันเนอะดูไอจีดีฟังดีก็ได้ยินเสียงน้องนิวตลอด

เดี๋ยวนี้ก็นิยมเลี้ยง กินเหล้าให้

น้ำซุป สรุปว่า

ข้าวจริง เอ้ย
เขาก็มีเสียงทั้งเห็นไหมมีเสียงคุณเพชรจ้าอยู่
แล้วก็มีน้องนิวเคลียร์นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยคงไม่เลิกกันหรอกไอ้คู่เนี้ย
จริงจริง บางคนเขาบอกว่าเอ๊ะแบบแยกกันอยู่หรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกทีแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย

คือไอ้ที่เขาบอกว่าแบบเหมือนที่จริงมันก็ต้องอยู่กันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้คนก็บอกว่าเขาแยกแชนแนลกันทุกทีเขาจะมีแบบแชนแนลเดียวกัน

เขาอาจจะแบบอ้าวก็ต้องหาเงินเพิ่ม

แตกแขนงอะไรอย่างนี้แตกสายอะไรอย่างนี้ไปอย่างนี้
อืมเนาะก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
ว่าสรุปก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นั่นแหละเนาะ
อีกอันนึงอันนี้ก็เหมือนจะมีข่าวรักร้าวสยบข่าวนี่
ต้องออกมาสักนิดนึงนะคะน้องคิมกับน้องหมาก
สยบข่าวปิดฉากรักเลิกเนี่ยอาถรรพ์เจ็ดปีนะคะ
เป็นอีกคู่นึงที่แฟนก็เฝ้ารอว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่
สำหรับคุณหมากกับคุณคิมเบอร์รี่นะคะ
แต่จู่กลับมีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่เลิกรากันไปแล้ว
ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหวาน

ขณะกำลังควงคู่ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยกันค่ะ
พร้อมกับระบุบอกว่าฟาดหน้าอีแอ๊กหลุม
ผัวฉันกับคิมเบอร์รี่เขาไม่มีทางเลิกกันเว้ย
เขายังไปกินกุ้งด้วยกันอยู่ส่วนฉัน

อีพิมเมียหมากปรินณเดชนอย่าหึงเรานะ
ไหมสวยมากนี่เจ๊มอยพี่รู้ใช่ไหมว่าคือใครสรุป
ไปดูคุณจอยตีตัสนะฮะใครรุ่นรุ่น
คุณมดดำเนี่ยน่าจะรู้จักใช่ไหม เนี่ยดูสิสวยไหมคุณผู้ชม รู้จักรู้จัก
คุณจอยสวยมาก สวยจังเลย สวยมากนะคุณจอยตีตัสเนี่ย
ก็เป็นนางแบบ เนี่ยนะครับเป็นนางแบบนะเออเป็นนางแบบที่ดังมากเลยในในในยุคผมเนี่ย
ก็ไม่นานนะนะยุคผมเนี่ย นาน อุ้ยตบปากนะ นานมากหนุ่ม
เบอร์ยี่แปด ว้าย เอาไปคุณผู้ชมพักโฆษณาแป๊บ

นี่นี่ขายของ
ฟินหน้า ไป

รี๊ดกรี๊ดสาวกก็กรี๊ดกันเต็มที่เลยนะครับ

เดินหน้าแบบเต็มที่เราก็ร่วมส่งกำลังใจ

ยังไม่ทันจะครบเวลาเลยมึงไล่อีกแล้ว
ทุ่มสิบนาทีค่ะไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ถ่ายทอดสดกันเลยนะจ๊ะไปสู้ด้วยกัน
แล้วดูแอปพลิเคชันในทาง วี ที วี ด้วย เออ
อีกอันหนึ่งพูดถึงฟุตบอลนะฮะมีคนทวิตเตอร์มา
ส่งเข้ามาบอกว่ารู้ยังยูฟ่าถ่ายทอดสดยูโรสองพัน
ไปทั่วโลก หนึ่ง เดือนเต็ม สิบเอ็ด มิถุนาถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม

แต่ไม่มีไทยอยู่ในรายชื่อประเทศที่ถ่ายทอดนะ

ส่วนมาเลเขมรอินโดถ่ายสดกันหมดจ้า

อ๋อเขาเตะฟุตบอลอะไรกันอะยูโรเหรอ ยูโร ยูโร

แล้วก็คิมซูฮยอน

มากอืม

มีความแบบเหยียดมีความแบบหลายอย่าง
มีคุณผู้ชมบอกว่าบางทีเรามีสักช่วงนึง
ที่แนะนำเรื่องของซีรีส์เกาหลีบ้างก็ได้

มีคุณผู้ชม ส่งมา บอกด้วยเนาะ เนาะมีหลาย เรื่องพี่หนุ่มเล่าได้เป็นวันอะซี รีส์เกาหลีจริงโอ้โหถ้า ซีรีส์ผมชอบผมนั่ง ผมดูดู ผมก็ดูก็กลับไปที่บ้านบางทีเสร็จจากนี้ผมกลับไปก็นอน ดูซีรีส์เกาหลี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนหลับไปพร้อมกับ เกาหลี แต่พี่หนุ่มมี เอาเวลาไหนไปดูอะ โอ้ยนางดูได้นางนอนดึกจะตาย เปิด ไปเลย ใช่ไหมอืม
ตื่นมาก็จะพูดเป็นภาษาเกาหลี ว่าถ้ามุดเธอทำอย่างนั้นได้นะ

ไปแล้วครับสวัสดีฮะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ ง่ายเลย